คุณผู้ชมคะไปดูภาพนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ที่ชนบุรีรถกระบะพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์
แต่รถจักรยานยนต์เหมือนกับย้อนสอนมา จนได้รับบาดเจ็บนะคะ ครับ

นี่ค่ะคือรถจักรยานยนต์ย้อนสอนไปนะคะ
รถกระบะมาก็เลยพุ่งชนแบบเต็มเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้า
ถนนสายศรีราชาน้องยายบู้นะคะเป็นถนนสองเลนสวนทางกัน
แต่ว่าเป็นช่วงที่ปรับการจราจร
เป็นทางเดียวหรือวันเวย์พอดีค่ะครับ
จุดเกิดเหตุปากซอยลงบ่อก๊อกหมู่๒
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
คนเจ็บชื่อว่านายบุญรอดยิ้มแย้มอายุเจ็ดสิบสามแล้วค่ะ
อยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบหกทับเจ็ดที่อำเภอศรีราชาชนบุรี
ก็คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนไปแล้วก็ถูกชนเนี่ยค่ะ
เจ็บหนักนะคะเจ็บหนักนอนอยู่กลางถนนแบบนี้
ขาซ้ายหักมีแผลถลอกเต็มตัวเลยค่ะ
กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาปฐมพยาบาล
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
ตำรวจสภศรีราชามาตรวจสอบนะคะ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่านูโวสีดำ
ทะเบียนงองูกไก่บใบไม้เก้าเก้าเก้าชนบุรี
ของนายบุญรอดดูสภาพค่ะคุณผู้ชม
คือพังทั้งคัน นี่นะคะ โอ้โห
ส่วนทางด้านของรถกระบะค่ะ

ทะเบียนทพชชสี่สามสี่สามกรุงเทพ
สภาพรถก็คือหน้ารถฝั่งซ้ายก็พังเสียหายนะคะ

เขาก็ขับรถมาตามทางปกติ
รถจักรยานยนต์ย้อนสอนไปจริง

ก็จะมีการสอบสวนขยายผลแล้วก็ดำเนินการกันต่อค่ะ
ครับ เอาไปดูอีก